พร้อมกับขอความเป็นธรรมหลังจากที่ลูกสาวที่เป็นเด็กหญิงวัยสิบสองปี
ถูกกลุ่มวัยรุ่นในจังหวัดสระบุรีห้าคนฉุดไปรุมโทรมข่มขืนนะครับ
แต่พอไปแจ้งความกับตำรวจดูเหมือนว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
แล้วก็ยังมีสมาชิกอบตคนหนึ่งพยายามทำตัวเป็นคนกลางเข้ามาเจรจากลายเกลี่ย

โดยระบายความคับแค้นใจว่าลูกสาวของเขาถูกวัยรุ่นห้าคนนี้ฉุดไปรุมโทรมในร้านขายของ
ตำรวจสามารถจับกลุ่มวัยรุ่นที่ร่วมก่อเหตุได้ทั้งหมด
แต่ได้ปล่อยตัวกลุ่มวัยรุ่นไปโดยให้เหตุผลว่ายังเป็นเยาวชน
พร้อมเผยว่าผู้ปกครองของเด็กที่ก่อเหตุมาขอเจรจาจ่ายเงินค่าเสียหาย หนึ่งหมื่น บาท
เพื่อแลกกับการไม่ต้องเป็นคดีความซึ่งตัวเขายืนยันว่าไม่ยินยอม

พ่อของเด็กหญิงอายุ สิบสอง ปีผู้เสียหายเผยว่า
วันเกิดเหตุคือวันที่ สิบห้า ธันวาคม
แต่ลูกสาวมาเล่าให้แม่ฟังในวันที่ สิบหก ธันวาคม
ส่วนวันที่ผู้เป็นพ่อรู้เรื่องคือวันที่มีการนัดเคลียร์กันกับผู้ก่อเหตุ
เมื่อเห็นหน้าทั้งห้าคนที่ทำกับลูกสาว
จึงเข้าไปเตะและตบตามที่ปรากฏในคลิป ผมมารู้อีกทีก็คือเกิดก็คือเอาตัวไอ้พวกเด็กพวกนั้นมาแล้วเด็ก ห้าคนอะมาไว้ ตรงนั้นแล้วใช่ครับ มีพ่อมงพ่อแม่มาเคลียร์กันเรื่องงงเรื่องเงิน อ่า แล้วเขาก็โทรทางลูกสาวก็โทรมาว่าตอนนี้เขาเคลียร์กันอยู่ผมพอผมรู้เรื่องปุ๊บรู้ว่าเคลียร์ผมก็บอกเลยว่าไม่ต้องเคลียร์ เออืม มาเคลียร์กัน อืมอืม จะไปเคลียร์ทำไม อใช่ให้แจ้งตำรวจเลยให้ให้เรียกตำรวจเลยเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลยผมไม่พูดพร่ำทำ
ผู้เป็นพ่อยังคล่องใจกับการทำหน้าที่ของชายคนหนึ่งที่อ้างตัวว่าเป็นอบต.
ทำหน้าที่ไก่เกลี่ยให้ยอมความ
นอกจากนี้ตำรวจยังโทรศัพท์มาบอกว่า
ได้ปล่อยตัวเด็กทั้งห้าคนไปแล้วเพราะสงสาร
เนื่องจากทั้งหมดเป็นเยาวชนอายุระหว่าง สิบห้าถึงสิบแปด ปี
และเขาก็ถูกแจ้งความกลับในข้อหาทำร้ายร่างกาย
ทำให้ไม่มั่นใจว่าจะได้รับความเป็นธรรม
ที่ผมกังวลก็คือพอตอนเช้ามาพี่ตำรวจเขาโทรมา

เขาโทรมาประมาณว่า เอ่อ ให้เด็กพวกนั้นอะ ปล่อยปล่อยตัวไปแล้วนะอ่า
ใช่ปล่อยตัวไปแล้ว แล้วก็ เด็กอีกสองคนที่ที่ผมที่ผมทำร้ายไปอะ
ตอนนี้ก็ไปตรวจตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล

พี่ตำรวจก็ถามว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดไหม
ผมก็บอกว่าผมจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดครับ
เขาบอกว่าพี่ก็พี่ก็รู้สึกพี่ตำรวจก็พูดว่าพี่ก็รู้สึกว่าพี่สงสารเด็กห้าคนนั้นเหมือนกันนะอะไร
ประมาณนี้ผมก็เลยไม่ค่อยมั่นใจครับ
ด้านเพื่อนของผู้ก่อเหตุซึ่งอยู่ในเหตุการณ์

บอกว่าเพื่อนรู้จักกับเด็กผู้เสียหายทางเฟซบุ๊คเมื่อสองวันก่อน
พูดจาสนิทสนมกันดีจึงชวนเด็กผู้เสียหายมานั่งเล่นที่ร้านขายของ
เวลาประมาณตีหนึ่งผู้เสียหายก็มาตามนัดโดยมาพร้อมกับเพื่อนอีกหนึ่งคน
ระหว่างที่เขาเดินไปซื้อของข้างนอกกลับมาก็พบว่า
เพื่อนกำลังมีเพศสัมพันธ์กับเด็กหญิงคนดังกล่าว
ในขณะที่เพื่อนหญิงอีกคนยังนั่งอยู่หน้าร้าน
เผยว่าหลังเกิดเหตุเวลาประมาณตี๔
ในกลุ่มก็ขับรถกลับไปส่งเด็กผู้หญิงผู้เสียหายและเพื่อนที่บ้าน

ด้านพันธุ์ตำรวจเอกเรืองยศโสภาพลผู้กำกับการสพเมืองสระบุรี

และขณะนี้ได้มีการดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด

ซึ่งผู้ที่ก่อเหตุและผู้เสียหายยังเป็นเด็กและเยาวชน
ทำให้ต้องมีการสอบร่วมกับเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพ
ซึ่งอาจจะล่าช้าไปบ้าง

มีการปล่อยตัวผู้ต้องหาเพราะเป็นเยาวชน
ผู้กำกับการสพเมืองสระบุรียอมรับว่า
พนักงานสอบสวนคนนี้เพิ่งมาปฏิบัติหน้าที่
เพิ่งเรียนจบโดยจะมีการตรวจสอบ
หากผิดจริงต้องลงโทษทางวินัยต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน